คุณผู้ชมที่อยู่ดึกๆ บางคนอาจจะเริ่มท้องว่างหิวๆอีกแล้วนะ คะ ค่ะ
ค่ำคืนนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารสไตล์โมเดิร์น
เป็นอาหารยุโรปผสมผสานทั้งอิตาเลียนด้วยแล้วก็ฝรั่งเศสด้วย
ถ้าใครอยากจะทานอาหารแบบพรีเมียมในบรรยากาศสบาย
ตามคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ไปชิมกันเลยค่ะ Pan-fried scallop หรือหอยเชลล์ย่างชิ้นพอดีคำ ราดซอส white cream truffle ทานกับ
ร้านอาหารโมเดิร์นสไตล์ไทยยุโรปแบบผสมผสานค่ะ
ที่ร้านนี้นะคะยังได้เชฟกระทะเหล็กฝีมือดี
มาเป็นเชฟที่ปรึกษาของร้านอีกด้วยค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าในซอยนี้มันน่าจะมีอาหารไทย
อาหารไทยคืออาหารไทยร่วมสมัยแต่เป็นอาหารไทยพื้นบ้าน
เอามามาทำหน้าตาให้มันดู modern ขึ้น
แล้วก็รวมรวมกับอาหารฝรั่งเศสแล้วก็อาหารอิตาเลียน

คอนเซปต์ของร้านของเราก็จะเป็นความเรียบหรูแต่ดูดีมีสไตล์นะคะ
ซึ่งเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าเนี่ยหลากหลายมากเลยนะคะ
ตั้งแต่เด็กเล็กๆที่ชอบทานสปาเกตตี้นะคะไปจนถึงผู้ใหญ่นะคะ
เห็ดเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมคล่องคอสุด
ส่วนใครที่ชอบทานเส้นนะคะ ก็มีเมนูชื่อน่ารักน่ารักอย่าง
เป็นเมนูสปาเกตตี้เส้นเหนียวนุ่มผัดกับเกลือและพริกแห้ง

ส่วนเมนูนี้เอาใจสายทานเนื้อเลยค่ะ
เนื้อสันในย่างแบบสุกกำลังดีทานกับตับห่านฟัวกรา
รสชาติกลมกล่อมเข้ากันสุด

ทานแล้วย่อยง่ายดีต่อสุขภาพ
และที่พลาดไม่ได้เลยคือเมนูนางฟ้าท่องปารีสค่ะ
เห็นชื่อเมนูสวยขนาดนี้เอาใจสาวสายรักสุขภาพค่ะ

นำมาย่างราดซอสลูกสนสไตล์ฝรั่งเศส
ทานกับบีทรูทฝานบางๆ อร่อยสมชื่อค่ะ
มองเจ้าของร้าน หุ้นส่วนอีกท่านหนึ่ง
โอ้สวยมากเหมือนเหมือนเหมือนนางฟ้าเหมือนอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทานปลาชอบอะไรที่สวยอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยแบบปารีสก็คือมีพวกซอสพวกพวกซอสลูกสนซอสอะไรต่างๆพวกนี้ครับ

ก็เลยเอาสองอย่างมาประกบแล้วมารวมกันก็เป็นนางฟ้าท่องปารีส

นางฟ้าเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งได้ทานอาหารอร่อย
หรือว่าเหมือนกับไปไปช้อปปิ้งในปารีสไปอะไรอย่างเงี้ย

เชฟแนะนำเป็นกุ้งแม่น้ำย่างค่ะ
ทานกับข้าวหุงด้วยหัวมันกุ้งสไตล์สเปน
หอมมันทานกับเนื้อกุ้งเหนียวหนึบกำลังดี

หลังจากที่เราทานของคาวกันเสร็จแล้วนะคะ

ซึ่งเมนูของหวานแนะนำของที่นี่นะคะ

ซึ่งความพิเศษก็คือเขาจะแยกน้ำกาแฟนะคะ

ค่อยๆบีบให้น้ำกาแฟเนี่ยซึมลงไปในตัวเค้กโรลทีรามิสุนะคะ
ก็จะได้รสชาติของทีรามิสุที่ชุ่มฉ่ำน้ำกาแฟยิ่งขึ้นค่ะ
นี่บีบแบบนี้เลยค่ะ
นั่งรับประทานอาหารในบรรยากาศสบาย
แสงไฟสลัวให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน
มากันเป็นกลุ่มเพื่อนหรือจะมากับครอบครัว
ก็สามารถเลือกที่นั่งแบบห้องส่วนตัวได้
หรือจะจองเป็นห้องจัดเลี้ยงเพื่อจัดปาร์ตี้เล็กก็ได้ค่ะ
ราคาอาหารขั้นต่ำจานละ สองร้อย บาทขึ้นไป

เปิดให้บริการทุกวัน สอง ช่วงเวลาค่ะ
คือตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
และ ห้าโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน